คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้คือเป็นภาพจังหวะที่ผู้ชายคนนี้ค่ะ
ที่เขาเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสเขาถูกแฟนสาวเอามีดปอกผลไม้แทงเขาที่ขา
เพราะว่าเขาทะเลาะกันแล้วแฟนสาวบอกว่าป้องกันตัว
แล้วก็เป็นภาพที่ออกมาจากคอนโดค่ะครับแล้วก็แบบโอ้โหออกมาแล้วล้มเลย
พยายามที่จะประคองตัวขึ้นมาสุดท้ายก็ยังล้มลงไปอยู่ดี
คือผู้ชายคนนี้เสียชีวิตเลยนะคะเพราะว่ามีดปอกผลไม้ที่ไปแทงขา
มันโดนเส้นเลือดใหญ่เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยค่ะ
ครับคือผู้ชายคนนี้เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสอะค่ะ
เขาบอกว่าทะเลาะกับแฟนนะคือแฟนสาวที่ก่อเหตุก็พูดประมาณว่าทะเลาะกัน
เพราะว่าแฟนนุ่มคนนี้เห็นเธอคุยโทรศัพท์กับแฟนเก่าก็เลยโมโห
พอทะเลาะกันปุ๊บตัวฝ่ายหญิงก็เลยเอามีดปอกผลไม้แทงเธอบอกว่าเธอป้องกันตัว

เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้จากภาพเหมือนกับพยายามที่จะลุกขึ้นมา

โดนเส้นเลือดใหญ่คือหมดสติแล้วก็เสียชีวิตเลย
ชื่อว่านายคาทาวุฒิจงพิทักษ์ธรรมหรือเป้านะคะ

เขามีอาชีพเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจขายอะไหล่รถจักรยานยนต์ที่จังหวัดสุรินทร์

เสียชีวิตในลักษณะก็คือนอนหงายจมกองเลือดใส่ชุดเป็นเสื้อยืดแขนกุดสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ
ถูกแทงที่โคนน่องด้านขวาแผลเดียวเลยนะคะ
แผลเดียวเลยแต่ว่าตัดเส้นเลือดใหญ่อะค่ะ

คือผู้ตายพักอยู่ที่ห้องเลขที่หกสิบสองชั้นสี่
ตำรวจสนบังเขนกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
หน้าห้องกองเลือดเต็มเลยค่ะ
ในห้องมีมีดปอกผลไม้ยาวหกนิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
คนก่อเหตุก็คือแฟนสาวที่เขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
เขายืนรอมอบตัวด้วยอาการที่ตกใจ
นางสาวรุ่งธิวารำมนูอายุสามสิบสามค่ะ

จากการสอบสวนนางสาวรุ่งธิวาคนนี้บอกว่า
ก็อยู่กินกับผู้ตายแบบไม่จดทะเบียนสมรสมาแปดปีแล้ว

ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าเมื่อวานนี้
แฟนนุ่มมาถามเรื่องสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท

ครับ ก็เลยช่วยกันหาในห้องแต่ไม่เจอ
พอตกเย็น ผู้ตายไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
กลับมาที่ห้องประมาณสี่ทุ่ม
ก็มาถามเรื่องเดิมถามเรื่องสร้อยคอทองคำ
บอกว่าก็ไม่ได้ทะเลาะกัน
ถามเสร็จก็มันก็ยังหาไม่เจอก็เลยต่างคนต่างนอน
พอตีหนึ่ง แฟนเก่าของเธอที่เลิกกันไปแปดปี

เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอโพสต์เฟซบุ๊กปัญหาส่วนตัว
แฟนเก่าก็เลยโทรศัพท์มาถามด้วยความเป็นห่วง

นายคาทาวุฒิผู้ตายที่นอนอยู่ข้างอะค่ะ
ได้ยินว่าเธอคุยกับแฟนเก่า

บอกว่ามันเป็นเรื่องของความหึงหวง
ตัวผู้ตายมาบีบคอเธอก่อน

พยายามที่จะดิ้นรนต่อสู้

ก็เลยวิ่งไปหยิบมีดปอกผลไม้ในครัว

ตัวผู้ตายก็วิ่งออกไปนะคะนอกห้องไปล้มหมดสติ
เธอก็โทรศัพท์เรียกญาติที่อยู่ใกล้ให้มาช่วย
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตอยู่หน้าคอนโดเลยอะค่ะ
เพราะว่าเสียเลือดมากที่เธอแทงไปแค่แผลเดียวด้วยนะ
มันโดนจุดสำคัญคือไปตัดแบบโดนเส้นเลือดใหญ่อะค่ะ
แต่แฟนเก่าหนูเนี่ยเขาโทรเข้ามาเขาก็เลยโมโห
เขาบีบคอค่ะตอนแรกเขาห่มสลับหนูนอนอยู่
เขาเอาผ้าห่มสลับใส่หนูแล้วเขาก็บีบคอ
ลุกวิ่งสะบัดเขาได้เพราะหนูกับเขาก็ตัวใกล้กัน
ก็เลยวิ่งไปจับมีดนั่นแหละพี่ แทงเข้าขา ตอนแรกยังไม่แทงพี่
เหมือนเขายื้ออยู่อะแล้วหนูล้มไปแล้วเขาก็บีบคออีก
แล้วเหมือนอย่างนี้พี่หนูก็แทงข้างหลังตรงขาเขา
แล้วก็ยังทะเลาะกันอีกนะพี่ทะเลาะกันอยู่พักนึง
จนเขาจับว่าเขาเจ็บขาเขาเลือดออก

หนูก็วิ่งตามเขาไปเพราะเห็นเลือดเขาเยอะเลยก็เลย
หาพี่แล้วก็เอา ม็อบไปเช็ดอะค่ะเพราะเลือดมันเยอะมาก
นี่ฮะพื้นที่หน้าห้องที่เกิดเหตุนะครับ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปคุยกับนางสาวพวงพกาจงพิทักษ์ธรรม
อายุสี่สิบปีนะครับเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิต
เธอบอกว่าน้องชายเนี่ยอยู่กับฝ่ายหญิงนะฮะที่แทงน้องชายเนี่ยฉันสามีภรรยา
อยู่ด้วยกันมาแปดปีกว่าแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันบ้างตามปกติ
แต่ระยะหลังทั้งสองมักมีปัญหากันบ่อยประกอบกับน้องชายกับฝ่ายหญิง
ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนทั้งคู่มักเอาแต่ใจกันทั้งคู่
ทุกครั้งที่สองคนนี้ทะเลาะกันฝ่ายหญิงมักจะโพสต์เฟซบุ๊ก
ประมาณว่าน้อยใจแล้วก็ต่อว่าน้องชายเธออยู่ตลอดเวลา
ส่วนตัวน้องชายเธอเองนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ
ก็ให้ทุกอย่างกับฝ่ายหญิงอันนี้พี่สาวเขาบอกนะ
บอกว่าน้องชายเธอก็เสียเงินเสียทองไปเยอะแม้จะอารมณ์ร้อนแต่เขาก็รักกันมาก
ล่าสุดก่อนน้องชายจะเสียชีวิต ฝ่ายหญิงได้โพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าหลายครั้งที่เราถูกคนเข้าใจผิดมันอึดอัด
ทำไมเขาคิดกับเราแบบนี้แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องอธิบาย
เกี่ยวกับเรื่องของเหตุผลคนอยู่ด้วยกัน
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะที่ฝ่ายหญิงเขาโพสต์นะครับ
โพสต์นี้เนี่ยถูกโพสต์ก่อนที่ฝ่ายชายจะเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมง
แล้วก็มีอีกโพสต์ที่ฝ่ายหญิงนะครับได้ระบายออกมาบอกว่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
อยากพูดอะไรก็พูดไปอยากประจานอะไรก็เชิญ
ไม่มีผู้ชายแมนที่ไหนจะทำตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ฮะ
ส่วนฝ่ายชายที่เสียชีวิตก็เคยโพสต์เฟซบุ๊กนะครับที่เราตรวจสอบไปเนี่ย
เขาก็บอกประมาณว่าเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายให้รักก็ได้ให้ร้ายก็เป็น
ก็เหมือนกับเขาจะชอบโพสต์กันทั้งที่ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละนะ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยามาแปดปีกว่าแล้ว
ข้อความที่โพสต์เนี่ยพี่สาวผู้ตายเชื่อว่าทั้งสองต้องมีปัญหาอะไรกัน
หรืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องสร้อยคอที่น้องชายทำหายในห้องหรือเปล่า
แล้วตอนนี้ก็อยากบอกว่าเสียใจมากที่ฝ่ายหญิงเนี่ยทำกันถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้
แล้วก็อยู่กันมานานนะอีกสองวันน้องชายจะต้องไปรับแม่ที่จังหวัดสุรินทร์
แล้วพามาที่มหาชัยเพื่อมาหาพี่สาว
เนื่องจากที่ผ่านมาติดช่วงโควิดไม่สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้
แต่กลายเป็นว่าน้องต้องมาเสียชีวิตหลังติดต่อรับศพน้องนะ
ก็จะนำร่างน้องชายกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์
เอาแต่ใจตัวเองทั้งคู่อะค่ะก็อารมณ์ร้อนดูดูแล้วเนอะแต่เรารู้ว่าน้องเราอะ
แต่ผู้หญิงเราก็ เราก็ไม่ค่อยจะอันนี้เขาเท่าไหร่เพราะเราไม่ค่อยได้คุยก็ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่อะค่ะเขาอยู่กันมานานก็จริงแต่ว่า ก็ไม่ค่อยสนิทเนาะพี่ไม่ได้เป็นเพื่อนในในเฟซแล้ว ค่ะ ก็มี
คนแถวบ้านเขาเป็นเพื่อนเขาก็พูดให้ฟัง ที่เขาทะเลาะกันแล้วอะเนาะนี่ก็เพิ่งเข้าไปดูเหมือนกันนะคะ อยู่กันมาก็นานแล้วไม่น่าทำกันขนาดนี้เนาะ ใช่ถึงเขาจะเป็นคนอารมณ์ร้อนก็จริงน้องแต่แต่เขาก็รักเนาะเขารักนะ เขาก็หมดหมดเยอะอะแต่ทางนู้นเขาก็ไม่รู้อะนะ เราเรารู้แต่ว่าน้องเราก็หมดกับเขาเยอะแต่เขาก็ ก็พูดแต่ว่าน้องไม่เคยให้อะไร แต่เราก็ไม่รู้
รู้สาเหตุที่แท้จริงเหมือนกัน คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้ข้อมูลจากเพื่อนสนิทของผู้ตายนะคะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเขามองว่ามันอาจจะมีประเด็นนอกเหนือจากเรื่องของความหึงหวงที่ตัวฝ่ายหญิงคุยกับแฟนเก่าแล้วฝ่ายชายที่เป็นผู้เสียชีวิตโมโหนะคะ คือเพื่อนคนนี้บอกว่าเท่าที่เห็นมาเกือบสิบปีทั้งคู่ก็รักกันแหละมีปากเสียงกันบ้างตามปกติคครับ นคบหากันแต่ว่าก่อนเกิดเหตุนะคะรู้มาว่าฝ่ายชายทำสร้อยคอทองคำน้ำหนัก

แล้วเขาขึ้นไปหาเพราะเขาจะมาหานั่นผมที่ลำปางไงครับเพราะเขาจะมาดูหลานนั่นแหละผมมานั่นเขาเราอยู่ลำปาง แล้วเขาขึ้น อืม
แล้วเขาขึ้นไปถามว่าทองอันนี้หายไปไหน อืม แล้วทางนั่นภรรยาเขาอะก็อาจจะเอาไปทำอะไรเปล่าอันอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
แฟนเขาทำวงแทนครับแล้วก็เหมือนเงินเขาหมุนไม่ทันอย่างเงี้ยก็มาเอาเงินเขาบ้าง
เอาทองเขาไปอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะตำรวจสนบังเขนนำตัวนางสาวรุ่งทิวารำมนูส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ
ครับ ป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวต้องสู้คดีกันต่อไปนะฮะ ค่ะ